เออจะให้หยุดยาวสี่วันอยากอะอยากไปแต่ไม่มีเงิน
คือจุดประสงค์ของการหยุดยาวครั้งนี้เนี่ยแน่นอนว่าเป้าประสงค์คือต้องการที่จะให้คนไทยเนี่ยไปเที่ยวกระตุ้น เศรษฐกิจ ค่ะ
เพราะตอนนี้เราพึ่งพาเรื่องของการท่องเที่ยวภายในประเทศเป็นหลักถูกไหม
ว่าถ้าไม่มีเงินจะกระตุ้นยังไงล่ะถูกไหม

อันนี้มันก็นะฮะมันก็ยังมีคำถามอยู่มากมายในใจ

ผลประชุมเมื่อวานนะฮะนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
ที่ไม่ได้ให้มีวันหยุดยาวในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย
เพราะว่าตุลาคมมันมีวันหยุดเยอะอยู่แล้ว

ก็เลยให้ไปในส่วนของเดือนพฤศจิกายน
เพราะว่าเดือนพฤศจิกายนไม่มีวันหยุดนักขัตตะเลิกเลย
ก็เลยมีให้มติเนี่ยออกมาเป็นวันหยุดราชการพิเศษนะครับ
ในวันพฤหัสบดีที่สิบเก้านะฮะ
และวันศุกร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายน
นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมจะได้หยุดต่อเนื่องไป
พฤหัสสิบเก้าศุกร์ยี่สิบ

ทีนี้เดือนธันวาคมเราทราบกันดีจะมีวันพ่อแห่งชาติ

นี่แหละเป็นประเด็นเลยเพราะว่าหลายคนบอกว่า
ก่อนหน้านี้เขาก็วางแผนกันแล้วช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์
จันทร์เป็นวันหยุดชดเชยเพื่อนที่ฉันบอกว่าจริงหรือเปล่าเนี่ย
วันที่เจ็ดที่จะมีการย้ายจากเจ็ดไปสิบเอ็ดคำตอบจริง
จริงเพราะว่าเขาเอาไปต่อให้กับวันรัฐธรรมนูล
คือวันที่สิบธันวาคมมันตรงกับวันพฤหัสบดี
ก็เลยย้ายชดเชยวันที่เจ็ดของชดเชยวันพ่อเนี่ยไปเป็นวันศุกร์ที่สิบเอ็ด
ก็ทำให้มีวันหยุดติดกันสี่วันเหมือนกันก็คือเป็นสิบ
แต่คำถามคือคนที่จองแพ็คเกจต่างที่ไปเที่ยวแล้ว

การแพลนหยุดของของประชาชนพวกเราจะชอบทำกันยาวเนอะ

บางทีแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาจองไปแล้วทำยังไง
ปั๊บแต่ไม่รับโชคนะ เออนะฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดยาวให้แล้วกัน
สุดแท้แต่ว่าคุณผู้ชมจะไปจะไปแพลนชีวิตตัวเองยังไง
แต่เป้าประสงค์คือกระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ
และอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าแล้วถ้าไม่มีเงินในกระเป๋า
เราจะไปกันยังไงล่ะใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องฝากไปยังคอรมอลด้วยแล้วกันว่า
ทำยังไงให้ประชาชนเขามีเงินไปเที่ยวตามเป้าประสงค์ที่อยากจะให้ไปล่ะ
นี่ไงถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าจะคิดโครงการหรือว่าจะคิดนโยบายอะไรออกมา
ต้องคิดแบบรอบด้านให้มันครบวงจร
แล้วมันก็คิดอันนี้เดี๋ยวไปติดอันนี้อีกใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ฝากด้วยค่ะเงินจากไหนนะคะที่ประชาชนจะเอาไปเที่ยว